สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ยังคงเป็นวันที่มีลมหนาวพัดลงมาแรงจนถึงกลางประเทศค่ะคุณผู้ชม ซึ่งอากาศหนาวแบบนี้จะสามารถสัมผัสได้แรงๆเลยเนี่ยในช่วงค่ำถึงเช้าค่ะ
ซึ่งลมหนาวในครั้งนี้ก็จะอยู่กับเรานานไปตลอดทั้งสัปดาห์เลยค่ะทำให้ภาคเหนือและก็ภาคอีสานอุณหภูมิลดลงต่อเนื่องค่ะส่วนภาคใต้ของคุณผู้ชมในระยะนี้นะคะสภาพอากาศค่อนข้างปิดค่ะ
จากอิทธิพลของมรสุมที่พัดเข้าปกคลุมแต่เมื่อเราตรวจเช็ค
สภาพอากาศในปีหน้านะคะเราพบว่าประเทศไทยของเราจะมีฝนมากกว่าค่าเฉลี่ย
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้เป็นสีน้ำเงินเข้มเลยนะคะ
จากปรากฏการณ์ลานิยาค่ะที่พัดปกคลุมบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ
ขณะที่ภาคใต้หลังจากนี้ไปก็จะมีฝนตกหนักค่ะ
ส่วนภาคเหนือและภาคอีสานในปีหน้าไม่ต้องกลัวแล้งค่ะ
เพราะว่าจะมีฝนตกค่อนข้างเยอะเสี่ยงน้ำท่วมค่ะคุณผู้ชม
วันนี้เราไปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่มิลานอิตาลีค่ะ
ที่ตอนนี้นะคะเมืองแห่งแฟชั่นแห่งนี้ต้องปกคลุมไปด้วยหิมะสีขาวโพลน
เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องรีบเคลียร์พื้นที่นะคะเพราะว่าหิมะเนี่ยปกคลุมการจราจรนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งหลังจากนี้อิตาลีก็จะมีสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงเรื่อยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ